ทุกวันนี้แหม่ชีวิตเราแทบจะผูกติดกับรายเดอร์นะ

ฝากไปส่งเอกสารก็ได้

เดี๋ยวนี้เจอรายเดอร์บ่อยยิ่งกว่าเจอเพื่อนสนิทอีกอะค่ะ

ที่ลบบุรีเนี่ยมีเขาวงพระจันทร์
จะขึ้นเขาวงพระจันทร์ต้องเดินขึ้นบันได สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้น
อันนี้เดินขึ้นนะ ขาลงว่า

เดินขึ้นบันไดไปพร้อมกับพวงมาลัย

สั่งก็ไอ้นั่นเนาะ สั่งสั่งพวงมาลัย
สงสารเขาก็ตายเขาให้เข้าพวงมาลัยเขาลง ตายแล้วสั่ง อยู่ถุงเลยเนาะ กิโลนึงนะครับผมอีกกิโลนึง ขึ้นขึ้นลงขึ้นกิโลครึ่ง

ยอมใจพี่เขามากเลยค่ะ

พี่เขาขึ้นไปไหว้พระหรือของพี่เขาเองหรือเปล่า

ได้บุญด้วยได้ออกกำลังกายด้วย
เออจริงก็ได้หลายอย่างเลย

ลำพังตัวเราเองพยุงร่างขึ้นไป
ยอมใจคนรับจ้างจริง

อันนี้เป็นขั้นบันไดแต่ก็สูงนั่นแหละใช่ไหม

ปักหมุดอาจจะบอกว่าอยู่เขาวงพระจันทร์